คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
พื้นที่เล็กที่เป็นผู้ฟังให้กับหลายคนที่มีปัญหานะคะ
จะเป็นเรื่องของใจจะเรื่องของความรักก็ตามที
เดือนนี้กุมภาพันธ์ค่ะจำนวนวันน้อยกว่าเดือนอื่น
แต่เป็นเดือนที่หลายคนให้ความสำคัญเรื่องหัวใจใหญ่ที่สุดไงคะ
ถ้าเราไม่ตีความว่าหัวใจต้องแปลว่าเป็นความรักระหว่าง
ความรักแบบชู้สาวอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินเดินหน้าด้วยหัวใจ
ทำงานที่เรารักมักไม่เหนื่อยดูแลคนที่เรารักก็มักไม่เหนื่อยเช่นเดียวกันนะคะ
และปัญหาของหัวใจลองติดตามดูนะคะ
สวัสดีครับพี่อ้อยครับผมไม่รู้เรื่องราวของผมจะตรงกับรายการหรือเปล่า
แต่มันเป็นเรื่องราวภายในครอบครัวที่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่
ก็เลยอยากได้คำปรึกษาดีๆจากพี่อ้อยครับยินดีค่ะ
อันนี้บอกว่าผมขอใช้ชื่อว่ามีนครอบครัวผมฐานะปานกลาง
รับราชการส่วนแม่เป็นแม่บ้านและผมมีพี่ชายหนึ่งคน
ตั้งแต่จำความได้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย
ผมไม่ชอบเล่นแบบที่เด็กผู้ชายเล่น
ผมชอบเอาเครื่องสำอางของแม่มาแต่งหน้า
เอาผ้าของแม่เอามาตกแต่งตัวตั้งแต่เด็ก
สิ่งที่ผมทำแม่ไม่ว่าอะไรครับ
แต่กลับกันถ้าพ่อเห็นจะโดนตีโดนตบ

แม่กับพี่เห็นเหตุการณ์ตลอดแต่ไม่มีใครกล้าห้าม
เพราะว่าพ่อเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างรุนแรง
ใครมาห้ามพ่อก็จะเหมารวมโดนทำร้ายไปด้วย

โหถ้าผมพลาดแสดงตัวตนออกมาให้พ่อเห็น
จะโดนพ่อทำร้ายทุกครั้งไม่เว้นแม้กระทั่งตอนอยู่ต่อหน้าเพื่อน
จนตอนนี้ผมรู้สึกชินมือชินเท้าพ่อไปแล้วครับ
ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรพ่อถึงไม่ชอบในเพศสภาพของผม

เพราะถ้าผมพูดอะไรออกไปก็จะโดนทำร้ายเปล่า
ก็ได้แต่รอเวลาที่เรียนจบมีงานทำ

เพื่อที่ว่าวันหนึ่งผมจะได้ใช้ชีวิตที่เป็นตัวตนของผมเต็มที่
โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าพ่อจะมาทำร้าย
แต่ปัญหาเรื่องของเพศสภาพไม่ได้เกิดขึ้นกับผม
แต่ตัวผมกำลังจะเจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง
ไม่นานมานี้พี่ของผมย้ายไปอยู่กรุงเทพกลับมาเยี่ยมบ้าน
ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่ย้ายไปเรียนที่กรุงเทพ
ตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยจนทำงานเจ็ดแปดปีแล้ว
ช่วงแรกที่ไปอยู่กรุงเทพพี่ผมจะกลับมาบ้าน
เทศกาล สามสี่ ปีหลังไม่กลับบ้านเลย
อยู่ดีเมื่อสิ้นปีพี่ผมกลับบ้าน
กลับมาแบบไม่บอกกล่าวผมค่อนข้างแปลกใจมากครับ
อีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกแปลกมากๆคือพี่ดูเครียด

บางครั้งมองผมเหมือนมีอะไรจะพูด
แต่พอถามพี่ก็บอกว่าไม่มีอะไรจนผมทนไม่ไหว
ด้วยความอึดอัดก็เลยขอคุยกับพี่ในห้อง
ตอนแรกพี่เหมือนจะอ้ำอึ้ง
พอสักพักหนึ่งพี่ผมก็ถามคำถามอันหนึ่งที่ทำให้ผมงงเหมือนกัน
พี่ถามว่าตอนนี้เนี่ยพ่อรับในสิ่งที่ผมเป็นได้แล้วหรือยัง
ผมเลยตอบพี่ไปขำๆว่าโอ้แค่ผมพูดกับเพื่อนด้วยประโยคแบบเพื่อนสาว
พ่อยังเดินมาตบจนโทรศัพท์คว่ำมาแล้ว
พี่คิดว่าพ่อจะยอมรับผมได้หรือยังล่ะ
คำพูดที่ผมพูดออกไปทำให้พี่เครียดมากขึ้น
ผมก็เลยพยายามขยันขยอจนได้คำตอบที่ว่าพี่ผมจะแต่งงาน
ซึ่งมันควรเป็นเรื่องดีของครอบครัวใช่ไหมครับ
ถ้าแฟนของพี่ผมไม่ใช่ผู้ชายเหมือนกัน
พี่เล่าให้ผมฟังว่าคบกับแฟนมาสี่ปีอาศัยอยู่ด้วยกันตั้งแต่พี่ผมเรียนจบ
และเมื่อปีที่แล้วแฟนพี่ผมขอพี่ผมแต่งงาน
ถึงจะเป็นผู้ชายด้วยกันแต่ครอบครัวของแฟนพี่และเพื่อนๆต่างรับรู้
และยินดีกับการแต่งงานของทั้งคู่ซึ่งมันควรจะดำเนินไปด้วยดี
ถ้ามันไม่ติดอยู่ที่พี่ผมยังไม่ได้บอกแฟนเขาว่า
พ่อผมแอนตี้เรื่องนี้ขนาดไหน ซึ่งสิ่งที่พี่ผมเครียดในตอนนี้คือ
ครอบครัวของแฟนพี่อยากจะมาคุยเรื่องการแต่งงานกับพ่อแม่
ซึ่งพี่ผมไม่รู้จะบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ยังไง
ผมถามพี่นะครับว่ารู้ตัวว่าชอบผู้ชายตั้งแต่ตอนไหน
พี่ผมบอกว่ารู้มาตั้งแต่มัธยมแล้วแต่เขาเห็นผมโดนทำร้าย
ก็เลยไม่กล้าบอกใครเขากลัวว่าจะโดนพ่อทำร้ายเหมือนผม
ซึ่งผมก็เข้าใจพี่ชายนะครับเพราะผมสัมผัสมาก่อน
และรับรู้ได้ดีว่ามันเจ็บและทรมานทั้งกายและจิตใจมากแค่ไหน

เป็นผู้ชายที่รักผู้ชายด้วยกันถ้าเป็นครอบครัวอื่นอาจจะไม่มีปัญหา
แต่กับครอบครัวผมแค่เปิดตัวว่ามีรสนิยมแบบไหน

และถ้าพี่ผมจะแต่งงานกับผู้ชายด้วยกันมันคงเป็นปัญหาใหญ่มาก
ดังนั้นผมก็ได้แต่ปลอบใจพี่และพยายามหาทางออกให้เขา
ใจหนึ่งผมก็อยากให้พี่แอบแต่งงานไปเลย
แต่ถ้าพ่อมารู้ทีหลังน่าจะเป็นเรื่องใหญ่
ดังนั้นผมก็เลยอยากให้พี่อ้อยซึ่งจริงๆแล้ว
น่าจะได้เคยรับฟังปัญหาเหล่านี้พี่จะแนะนำเรื่องนี้ยังไงดีครับ
เพราะถ้าหากเข้าไปคุยว่าจะแต่งงานกับผู้ชายด้วยกันตรงกับพ่อ
ถ้าพี่ไม่โดนทำร้ายก็คงโดนตัดพ่อตัดลูกแน่
มันเป็นปัญหาใหญ่ค่ะน้องคะปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเล็ก
ต่อให้วันนี้เราพูดว่าโลกยุคนี้ไม่มีใครมาถือสาเรื่องเพศกันอีกแล้ว
จะเป็นเพศไหนก็รักได้และเจ็บเป็นแค่ต้องเห็นคุณค่าในตัวเองเท่านั้น
แต่โลกความเป็นจริงค่ะไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับเรื่องนี้ได้อย่างน่าชื่นตาบาน
ถ้าสมาชิกในครอบครัวมีความแตกต่างจากกรอบรูปแบบชีวิตเดิมในหัวของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่
พี่กล้าพูดเลยค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคน
อยากให้ลูกเติบโตมาตามกรอบชีวิตเดิม
เช่นเลี้ยงมาจนโตเข้าเรียนเรียนจบแต่งงานมีลูก
ยังเชื่อกับภาพเก่าว่าถ้ามีครอบครัวยังไงแก่ไปก็มีคนเลี้ยงดู
เราคือมนุษย์คนหนึ่งเท่าเทียมกัน
คนในครอบครัวแค่ติดกรอบชีวิตรูปแบบเก่าๆ ที่เราก็เปลี่ยนเขายากซะด้วย
และส่วนใหญ่ที่พ่อแม่ไม่อยากให้ลูกเป็นเพศที่สาม
เพราะเขาห่วงในจุดนี้ค่ะโตไปแก่ไปจะใช้ชีวิตยังไง
คุณพ่อคุณแม่อาจจะลืมมองไปก็ได้นะคะว่า
ต่อให้เป็นชายจริงหญิงแท้คุณพ่อคุณแม่คะ
การมีครอบครัวยังไม่ชัวร์เลยว่าเขาจะดูแลหรือเปล่า
บางส่วนอาจจะมองเป็นเรื่องน่าอาย
การเป็นชายเป็นหญิงหรือเพศไหน
จริงยังไม่น่าอายเท่าการปฏิบัติตัวนะคะ
เป็นคนดีคนชั่วดูแลสังคมหรือทำร้ายสังคม
แต่ก็เคารพทุกความเชื่อค่ะของคุณพ่อคุณแม่ทุกคน
ทุกคนมีสิทธิ์เชื่อมีสิทธิ์จะยอมรับหรือไม่ก็ตาม
แต่สิ่งที่แย่ที่สุดในเรื่องนี้คือ
การใช้ความรุนแรงกับคนที่เรารักค่ะ
คุณพ่อเป็นชายแท้ แต่ทำร้ายลูกขนาดนี้เนี่ย

การทุบตีเปลี่ยนเพศของคนได้จริงเหรอคะ
ไม่ชอบไม่ยอมรับไม่ต้องใช้ความรุนแรงค่ะ

ยังไม่เลวร้ายเท่าปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
แน่นอนค่ะไม่มีพ่อแม่ที่ไหนตั้งความฝันว่า

แต่หลายๆครอบครัวก็ใช้หัวใจในการทำความเข้าใจ

หลายๆครั้งที่พี่อ้อยพี่ฉอดสัมภาษณ์กัน

คนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนในวันนี้เนี่ย

คุณพ่อเนี่ยแสดงออกชัดเจนมากว่าไม่ยอมรับ

ในขณะที่แม่คือคนที่คอยอยู่ตรงกลาง

คือคุณแม่เนี่ยปกติจะฝากลูกซื้อนิตยสารให้อ่านบ่อย

มันมีคอลัมน์เกี่ยวกับอยู่อย่างเพศที่สามยังไงให้มีความสุข

อ่านอันที่แม่คั่นไว้หรือยังลูก

ไม่ต้องทำให้เรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่โต

อยากได้รับการกอดจากคนที่เรารักที่สุดทั้งนั้น

ถึงต้องทำให้เขารู้สึกแย่กับการเป็นตัวของเขาขนาดนี้

และเชื่อไหมคะนี่คือปัญหาอันดับต้น

เรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลาค่ะน้อง

ต้องยอมรับเราในเวลาอันรวดเร็วทันใจ

ว่าทำไมพ่อแม่ถึงไม่ยอมรับจุดนี้

จะเจอกับใครรักกับใคร

ทุกคนต้องยินดีกับสิ่งที่ฉันเลือก

แต่ต้องหาวิธีที่จะดิวกับท่านยังไง
กระทบกระเทือนหัวใจกันและกันน้อยที่สุด
บางคนนะคะในบ้านเนี่ยแมน
แต่ออกนอกบ้านไปอ่อนหวานข้างนอกก็มี
มีแฟนแต่บอกว่าเป็นเพื่อนก็มี

ยังเป็นลูกที่ดีเป็นคนที่ดี
ไม่มีอะไรที่ทำให้พ่อแม่ต้องทุกข์ทรมานใจ
คู่นะคะนานไป
อยู่ๆท่านก็รับได้แบบไม่ต้องประกาศตัว

สิ่งที่เป็นความสุขของลูกไม่ได้

เวลาที่อีกคนหนึ่งคนที่ข้างลูกคนนี้
ไม่มาด้วยเหรอแบบนี้ก็มี

แล้วลองให้ความเห็นในมุมของเรานะคะ
พี่รักกันกับแฟนพี่คือสิ่งที่ดีนะ

แฟนพี่โชคดีจังที่ที่บ้านยอมรับ

กระทบหัวใจคนในครอบครัวนะคะ

ถามว่าถ้ารักกันไปแบบนี้

อย่างเอิกกระเริกสักพักก่อนได้ไหม
โชคดีจังเลยที่ครอบครัวยอมรับ
โชคร้ายที่ที่พ่อไม่ยอมรับ

จะให้เวลาพ่อค่อยปรับใจอีกสักตั้งได้ไหม

หมายถึงบอกกับแฟนนะ
บอกทุกสิ่งที่บ้านเราเป็น

ที่ยังไม่สร้างการกระทบกระทั่งในครอบครัวตอนนี้ได้ไหม

ต้องให้เขาแต่งงานกับผู้ชายของเขาให้ได้

ค่อยคุยกับคนที่น่าจะรับเรื่องนี้ได้มากกว่าก่อน

แม่ดูจะใจกว้างกับเรื่องนี้มากกว่าพ่อ

ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คืออะไร

พี่ชายของน้องก็จริงใจและจริงจังนะ

ปัญหาในโลกนี้ไม่มีปัญหาไหน
ใหญ่เกินไปค่ะมันมีแต่ปัญหาใหม่
เรายังรับไม่ไหวในตอนแรก น้องมีนเป็น
ที่สามแล้วถูกตีครั้งแรกน่าจะช็อกสุด
พอโดนบ่อยๆน้องมีนบอกพี่อ้อยเองว่าตอน
เริ่มชินมือชินเท้ากับพ่อแล้ว ไม่ใช่สิ่งที่
ดีค่ะแต่นั่นหมายถึงว่าเวลาทำให้น้องรับรู้
แล้วว่าที่สุดแล้วก็คือแค่นี้
แล้วน้องคิดว่าหัวใจพ่อไม่ชินหรือ

พ่อเริ่มชินกับความเจ็บทางใจ
วันแรกที่รู้ว่าลูกเป็นเพศที่สาม

เดือนต่อมาปีต่อมา

ตีให้ตายก็เปลี่ยนตัวตนลูกไม่ได้

หาคนที่น่าจะเป็นทีมเดียวกับเราได้ก่อน
ถ้าคุณแม่รับรู้แม้จะยังไม่ยอมรับ
ขอแค่ให้เข้าใจว่าลูกต้องเจอกับเรื่องหนัก
ขอแม่รับรู้แม้จะยังไม่ยอมรับขอแค่ให้เข้าใจว่าลูกต้องเจอกับเรื่องหนักอะไรบ้าง

ยังคงทำหน้าที่ลูกที่ดีอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง

บอกให้เข้าใจว่าเราสองคนกำลังเจอปัญหา

กันมากพอจะเดินหน้าต่อใช่ไหม

เราจะค่อยทำให้ที่บ้านยอมรับในความรักของเราให้ได้
นะคะใช้เวลาจับมือกันแน่น

ไม่ใช่เป็นแค่ปัญหาเรื่องของการเป็นเพศที่สาม

จะไม่ได้อยู่แค่คนสองคนแน่นอน

พ่อแม่ฉันว่ายังไงและบางที
การเรียกร้องการยอมรับเร็วเกินไป
ความรักอาจจะพังไวเท่านั้นก็ได้

คุณพ่อคุณแม่หลายคนเข้าใจในทุกเหตุผลแค่ยังทำใจยังยอมรับไม่ได้ไง
มันคือแค่นั้นนะคะลองมองมุมของท่านแบบที่พยายามทำความเข้าใจท่าน
เรายังไม่ได้เป็นคนละฝ่ายเราคือทีมเดียวกันคือทีมครอบครัวไงคะ
เยอะแยะมากมายที่ความรักของเราครอบครัวที่สร้างเราไม่ชอบครอบครัวที่เราสร้าง
คนกลางหนักที่สุดแต่ถ้ารักกันมากพอเราจะเดินหน้าต่อไหว
อ้อยถึงได้พูดกับตัวเองและบอกกับหลายคนเสมอ
โจทย์ยากจะได้รู้ว่ารักกันมากแค่ไหนใช้เวลานะคะ
เป็นกำลังใจให้กับน้องมีนด้วยและเป็นกำลังใจให้กับพี่ชายของมีนด้วย
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถลดแรงปะทะได้ก็ลดลงนะ
ไม่จำเป็นจะต้องไปเผชิญหน้าทุกอย่างไม่จำเป็นต้องไปพูดเหตุผล
ในสิ่งที่พ่อรู้อยู่แล้วแต่ไม่ยอมรับ
พี่อยากให้น้องปกป้องตัวเองปกป้องหัวใจตัวเอง
และปกป้องหัวใจคนในครอบครัว ยินดีและขอบคุณความไว้วางใจ
น้องเล่าเรื่องนี้ให้พี่อ้อยฟังนะคะเชื่อว่าน่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายคน
ยืนยันเสมอ ไม่มีใครด้อยค่าเกินกว่าจะมีความรัก